หลังจากนั้นก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
โดยเฉพาะการที่เธอไปในสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่เหลือเกิน

ในการขอโทษแล้วก็ยอมรับตรงว่าเธอเนี่ยกาดตก
พลอยเชอร์มานบอกว่าคำขอโทษของเธอตอนนี้คงไม่สามารถลดความเสียหายจากความสะเพร่าของเธอได้
เข้าใจว่าหากทุกคนจะโกรธและไม่ให้อภัย
แต่เธอก็ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้น
ที่เธอโดนวิจารณ์เรื่องมาจากกรุงเทพที่เป็นพื้นที่เสี่ยง
แต่ไม่ยอมกักตัวสิบสี่วัน
พลอยบอกว่ายอมรับว่าตัวเองกาดตก
พอผลตรวจที่ไปตรวจสามรอบออกมาว่าไม่ติดเชื้อโควิด
เธอก็เดินทางไปสมุยแล้วไปพงันต่อ
ก็ไม่ได้กักตัวเพราะคิดว่าไม่เป็นอะไร
ด้วยความคิดตื้นว่าอยากออกมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าในระแวกนั้น
เธอบอกว่าเธอยอมรับความผิดพลาดที่เดินทางในช่วงเวลาที่ไม่ควรจะเดินทาง
ประมาทเพราะคิดว่าดูแลตัวเองดีพอ
พลอยบอกว่าที่ผ่านมาดูแลตัวเองอย่างดีแล้ว

ไปเจอเพื่อนสนิทแค่สองสามคนคิดว่าชีวิตปลอดภัย
แต่ก็รู้ตัวว่าสุดท้ายก็คิดผิด
สุดท้ายเธอก็บอกว่ายอมรับผิดนะฮะ
ยอมรับในคำวิพากษ์วิจารณ์
ยินดีรับผิดชอบการกระทำของตัวเอง
ยืนยันว่าไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นดาราแล้วจะไปไหนก็ได้
ทุกอย่างเกิดขึ้นจากความประมาทของตัวเอง
และล่าสุดวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
จากกรณีของพลอยเชอร์มานนะครับ
มันมีคำถามแน่นอนว่าเอ๊ะทำไมคุณไปเกาะพงันแล้วไม่กักตัว
ใช่ค่ะแล้วก็มีภาพบางภาพที่ไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยด้วยค่ะ

ไปถ่ายรูปกับร้านแถวนั้นแล้วก็บอกว่าเที่ยวทิพย์ก็มี

นี่ฮะแล้วแจ้งเขาหรือเปล่าไปในพื้นที่เนี่ย

ล่าสุดวันนี้นายอำเภอกเกาะพงันสุราชธานีนะครับ
นายภูนศักดิ์โสพลปฐุมรักษ์
นี่ฮะไปที่สพเกาะพงันนะครับ
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับพลอยเชอร์มาน
ในข้อหาไม่สวมหน้ากากอนามัยและไม่ยอมกักตัว

วัน ตามระเบียบที่ในพื้นที่เนี่ยออกมาสำหรับผู้ที่เดินทาง
จากพื้นที่เสี่ยงอย่างกรุงเทพมหานคร หลักฐานนะครับท่าน
ตัวนั่นแหละ เดินทางไปร้านอาหารแห่งหนึ่งช่วง ยี่สิบหก เมษายนถึง
พฤษภาคมทั้งที่ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ ได้รับแจ้งจากเจ้าตัว
แล้วว่าเข้ามายืนยันว่าเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งแล้วและได้แจ้ง
ไปแล้วว่าคุณมาถึงคุณต้องกักตัวสิบสี่วันแต่ปรากฏว่าพลอยกลับ
ไปพบกับผู้คนเดินทางออกไปจากที่พักของตัวเองที่ต้องกัก
ตัวและไม่สวมหน้ากากอนามัยด้วย ส่วนคนที่ไปเจอและใกล้ชิด
สามคนเนี่ยทางเกาะพงันบอกว่าไปตรวจเชื้อหมดแล้ว ไม่ติด
เชื้อไม่พบเชื้อโควิดสิบเก้าณขณะนี้นะฮะ ครับ ค่ะ ทีนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะมีเรื่องราวของจังหวัดลำปางที่เราชื่นชม
ไปเมื่อวานว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางบริหาร
จัดการได้ดีมากเรื่องของการรณรงค์ให้ประชาชนลงทะ
เบียนเพื่อรับการฉีดวัคซีนต้านโควิดสิบเก้า คือตัว ครับ
เลขถ้าดูภาพรวมเนี่ยเป็นอันดับสองของประเทศเลยนะคือรอง
จากกรุงเทพแต่ด้วยจังหวัดลำปางคนน้อยจำนวนคนน้อย
ถ้าเทียบสัดส่วนจริงถือว่าอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งของ
ประเทศที่คนลงทะเบียนแล้ววันนี้ตัวเลขเพิ่มมากขึ้นอีกอะค่ะ
เดิมที่มีคนลงทะเบียนฉีดวัคซีนเนี่ยนะคะ สองแสนสอง
หมื่น คน วันนี้ตัวเลขเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ เป็น สองแสนสามหมื่นสี่พันสิบ
คนนะคะอันนี้คือตัวเลขตอนสายนะสิบเอ็ดโมงนะคะ

ใช่ค่ะและลำปางเขามีประชากรแค่ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น คนเองอะค่ะ
ถือว่าโอ้โหไม่ไกลเกินเป้าที่ทางลำปางเขาตั้งเป้าเอาไว้
ว่าจะฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าให้ได้ร้อยละเจ็ดสิบในจังหวัดนะคะ
ท่านผู้ราชการจังหวัดลำปางค่ะท่านผู้ว่านรงศักดิ์โอสถธนากรก็บอกว่าคืออยากจะ
สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับชาวลำปางนะคะ เพราะว่าเราอยากจะถอดหน้ากากแล้วก็กินข้าวร่วมกัน นี่คือความสำเร็จร่วมกันถ้าทำได้นะคะเป็นความสำเร็จร่วมกันของทุกฝ่ายจริงๆ ตั้งแต่ระดับบริหารระดับจังหวัดฝ่ายปฏิบัติงานอืม ครับ
ว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะ
เชิญชวนเพื่อที่จะให้กำลังใจกับพี่น้องชาวลำปาง

ว่าหากเราสามารถเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ได้
และสถานการณ์โรคระบาดของโควิด สิบเก้า เบาบางลงเนี่ย
พี่น้องชาวลำปางเนี่ยเราคงจะสามารถเปิดหน้ากาก
นั่งร่วมกันฉลองโดยนั่งทานข้าวร่วมกันได้นะครับ
นี่ฮะลำปางตั้งใจว่าจะฉลองเลยนะครับ